เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
แล้วก็เพจเฟซบุ๊กอยากดังเดี๋ยวจัดให้เอามาแชร์นะคะ
มีกลุ่มผู้ชายตามภาพในคลิปเนี่ย
ก็ดูคล้ายกับเป็นทหารเพราะว่าเป็นการตัดผมสั้นเกลียน
เป็นสิบคนเลยอะยกพวกไปทำร้ายเด็กปั๊มนะคะ

นี่นะคะถ้าสังเกตดูดีบางคนใส่เสื้อยืดลายพรางคล้ายทหารจริง
แล้วก็ใส่เสื้อยืดสีเขียวนี่นะคะ ไปทำร้ายเด็กปั๊มอะค่ะ ครับ
แล้วจะเห็นเลยว่าเห็นไหมมีมีดด้วยอันนี้คือภาพอีกมุมหนึ่ง
บางคนมีมีดนะคะก็จะเห็นว่าเด็กปั๊มเนี่ย
คิดเงินลูกค้าอยู่ที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์
คู่กรณีก็พุ่งเข้าไปทำร้ายเขาก็ต้องวิ่งหนีเอาตัวรอด
นี่นะคะ มีคนเจ็บนะฮะที่เราทำลูกศรไว้
เดี๋ยวคนร้ายจะพุ่งเข้าไปจะพุ่งไปทำร้ายร่างกายเด็กปั๊มคนนี้
แล้วเด็กปั๊มเขาก็ต้องโอ้โหวิ่งหนีเอาตัวรอดนะคะ
แต่ตามคลิปที่เห็นคลิปแรกนะว่า
ฝั่งที่มาทำร้ายเด็กปั๊มเขามาเป็นสิบคนเลยนะคุณผู้ชม
คือคลิปทั้งสองมุมเนี่ยนะคะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เอามาแชร์เอามาโพสต์เอาไว้
นี่มาแล้วมาแล้ว แล้วก็ไล่กันไปนี่ค่ะ
แล้วก็ไปเป็นภาพมุมกว้างเมื่อสักครู่
ปั๊มน้ำมันปากซอยเข้าสนามกีฬานะคะ

ใช่ค่ะตามภาพจะเห็นเลยว่ามีมีดด้วย
ดูสิคะนี่นะคนเห็นคลิปนี้วิจารณ์กันเยอะ
แล้วเกิดคำถามว่าแล้วใช่ทหารไหมที่ไปยกพวกทำร้ายเขาเนี่ย
เสื้อที่ใส่ใช่ไหมเสื้อยืดหรือว่าทรงผม
เป็นสีเขียวทหารมีเป็นลายพรางด้วย
คุณวีรยุทธ์ปรานีทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุนะคะ
เด็กปั๊มที่ถูกทำร้ายคือในกล้านามสมมุตินะอายุเพิ่งสิบหกเองค่ะ
และปั๊มน้ำมันเนี้ยอยู่ติดกับทางเข้าสนามกีฬาของสวัสดิการกองทัพเรือเขตบางนานะคะ
ผู้เสียหายบอกว่าเย็นวันเสาร์มีทหารเกณฑ์สังกัดกองทัพเรือสองคนขี่รถจักรยาน
ยนต์มาเติมน้ำมันห้าสิบบาท
ตัวในกล้าเป็นคนเติมให้
พอเติมเสร็จหนึ่งในทหารเกณฑ์มาแซวพนักงานเก็บเงินในมินิมาร์ท

ก็เลยถามกลับทหารเกณฑ์คนนั้นว่ามีอะไรเปล่าครับ

คู่กรณีกลับมาพร้อมพวกนะคะ
มารุมทำร้ายเขาบางคนพกมีดมาด้วย
พี่ชายเขาอยู่ในปั๊มเดียวกันก็ช่วยห้าม
อีกฝั่งนึงก็ถอนตัวกลับไป
คนเดียวครับมาถึงเขามาชี้หน้าครับ เขาบอกว่าต่อยเพื่อนกูเหรอ เขาวิ่งลงมาใส่ผมครับ นี่นะคะ ทีนี้ค่ะทีมข่าวไปคุยกับพ่อของเด็กปั๊ม
ที่ถูกทำร้ายค่ะนายวิทยานะคะ
ก็บอกว่าหลังลูกชายถูกทำร้ายไปแจ้งความแล้ว
ที่สนบังนาข้อหาทำร้ายร่างกาย

เพราะว่าหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุมีมีดมาด้วย
แล้วก็ไปร้องเรียนต่อผู้บังคับบัญชาของทหารเกณฑ์กลุ่มนี้ด้วย
พ่อยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
พ่อบอกว่าพ่อเคยเป็นพนักงานของสนามกีฬาสังกัดกองทัพเรือนะ
ที่ผ่านมาก็คุ้นเคยกับทหารในที่ทำงานนะ
และทหารกลุ่มนี้ที่มาก่อเหตุเป็นทหารเกณฑ์
เป็นทหารจริงๆทหารเกณฑ์กลุ่มใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาที่นี่ค่ะ

อันดับแรกคือทำทางวินัยของเขาก่อน
หลังจากนั้น หลังจากนั้นมาเสร็จปุ๊บผมก็จะเริ่มดำเนินคดี ความทางทางตำรวจอีกทีหนึ่ง
เขาเป็นเด็ก ถามว่าเด็กอะ จะไปสู้กับเขาเหรอเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าวุฒิภาวะมากกว่า ถูกต้องไหมครับ
วุฒิภาวะมากกว่าแต่ว่าเขาน่าจะไต่ตองผมเข้าใจว่าเด็กวัยรุ่น เข้าใจทั้งสองฝ่ายเป็นเด็กวัยรุ่น
ทุกคนอารมณ์ร้อนกันหมดนะครับอารมณ์ร้อนกันหมดแต่ว่ามันน่าจะรู้ว่าเฮ้ยเราทำไปเนี่ย
มันถูกหรือผิด ถูกต้องไหม อย่างน้อยก็ต้องคุยกันทั้งๆที่ว่าเด็กอยู่ในนี้ทั้งนั้นเลย
อืม นี่นะคะแล้วก็เป็นทหารจริงจริงนั่นแหละ
เพราะว่าโฆษกองทัพเรือก็ออกมาชี้แจงนะคะพลเรือเอกเชษฐาใจเปียม
บอกว่าผู้ก่อเหตุตามคลิปภาพที่ให้ดูไปเป็นทหารกองประจำการในสังกัด
กองการกีฬากรมสวัสดิการทหารเรือ ครับ
มีทั้งหมดหกนายประกอบไปด้วยพลทหารสัตวรรษแป้นประโคน
พลทหารชัยพลบุญนำพลทหารประพัฒน์ศรีบุริน
พลทหารสกุลวัฒน์อ่างทองพลทหารธีรวัตรทิมทอง
และพลทหารสุภกรป้องศรีดา
นี่ค่ะทหารเกณฑ์กลุ่มนี้ได้ออกนอกกรมกอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตเพื่อไปเติมน้ำมันรถที่ปั๊ม
แล้วไปทะเลาะกับพนักงานที่ปั๊มน้ำมัน
ผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดก็เลยสั่งลงทันทางวินัย
ตามพรบวินัยทหารให้ขังผู้ก่อเหตุทั้งหมดสามสิบวันนะคะ
แยกเป็นข้อหาออกนอกกรมกองโดยไม่ได้รับอนุญาต
โทษขังสิบห้าวันและประพฤติตัวไม่เหมาะสม
ก่อเหตุทะเลาะวิวาสโทษขังอีกสิบห้าวันรวมแล้วเป็นสามสิบวัน
แล้วก็ให้ทำรงวินัยผู้บังคับบัญชาสองระดับชั้นของพลทหารที่ก่อเหตุด้วย
ก็ได้เข้ารับการฝึกที่ศูนย์นำรงวินัยกองทัพเรือนะคะ
กว่าผลการสอบสวนจะแล้วเสร็จนะคะ

คดีอาญาที่พ่อไปแจ้งความเอาไว้ที่โรงพักก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ใช่พ่อบอกมันต้องพยายามฆ่าเลยเนี่ยข้อหาเพราะว่าถือมีดกันเข้าไปด้วย

ใช่ไหมฮะและที่สำคัญก็คือโอ้โหคุณเป็นทหารใช่ไหมคุณเป็นทหารแล้วไป